นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ยืนยันว่านายกให้ความสำคัญกับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยค่ะ
แล้วก็ตัดเพาะด้วยว่าทำไมถึงโดนต่อว่าในทุกๆเรื่องเลย
ทั้งๆที่บางปัญหาแม้แต่คนนอกประเทศ
จะกลับมาก็ยังแก้ไม่ได้นะ อ่าท่านก็พูดอย่างนี้ ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงการให้ความช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุทกภัยในภาคอีสานว่าได้สั่งการลงไปช่วยเหลือแล้ว
ยืนยันให้ความสำคัญกับประชาชนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ขออย่าโจมตีเพื่อทำให้คนไม่เข้าใจรัฐบาลมากขึ้น
ส่วนการเดินทางไปภาคใต้นั้นเพราะว่าต้องไปดูระบบระบายน้ำออกสู่ทะเลค่ะ
พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังขอให้นักธุรกิจที่มาร่วมงานพิธี
มอบรางวัลอุตสาหกรรมช่วยบริจาค
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้เปิดศูนย์รับบริจาคอยู่ด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีพูดในเวทีการสัมมนาบุคลากรภาครัฐในช่วงเช้า
ก็ตัดพ้อละค่ะ บอกแหมถูกโจมตีทุกเรื่องเลยนะคะ
ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ อย่างเขาเนี่ยน้ำ
ตกมาท่วมเนี่ย นะโทษรัฐบาล ผมก็ไม่รู้ว่าไง รัฐบาลก็จะ

ต่อให้ไปเรียกไอ้ใครอยู่ข้างนอกกลับมา
คุณจุธรัฐคุณอ่านข่าวนี้คุณต้องวิเคราะห์ค่ะ

ด้านนางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พูดถึงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินที่จะเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
บอกว่าตามระเบียบของราชการจะมีค่าช่วยเหลือการดำรงชีพเบื้องต้น
ค่าเครื่องมือประกอบอาชีพที่เสียหาย
ค่าชดเชยพื้นที่เกษตรประมงปศุสัตว์
ส่วนบ้านเรือนที่เสียหายบางส่วนจะช่วยเหลือตามความเป็นจริงค่ะ
ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง เจ็ดหมื่น บาท

จะได้เงินช่วยเหลือประมาณ สองแสน บาทต่อหลัง

ครอบครัวจะได้รับเงินตามหลักเกณฑ์รายละ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะคะ
ซึ่งขอให้ผู้ประสบภัยมั่นใจว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้สั่งการให้ทุกหน่วย
บริหารจัดการเงินและสิ่งของที่ได้รับบริจาค
ให้ทำงานอย่างรอบครอบรัดกลุ่ม

และต้องไม่มีการร้องเรียนเรื่องทุจริตอย่างเด็ดขาดนะคะ
ขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยบ้างค่ะ
กับสอสอของอุบลราชธานี
และปล่อยคารวานรถช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วย
โดยนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
บอกว่าทางพรรคเพื่อไทยต้องการให้รัฐบาล
เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เพราะมองว่าการจัดงานเลี้ยงของพรรคร่วมรัฐบาล
หลังปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้น
หวังว่าการเลี้ยงฉลองนี้จะได้ระดมทุน
เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย
พร้อมระบุด้วยว่ารัฐบาลนี้คิดเพียงอย่างเดียว
ในฐานะฝ่ายค้านก็จะพยายามหาข้อมูลเพื่อแนะนำ
แต่ว่ารัฐบาลไม่ได้ปฏิบัติตามค่ะ

เตรียมที่จะจัดงานเลี้ยงให้รัฐบาล

ก็ยังคงต้องเผชิญปัญหาอยู่